โดนในพื้นที่ของปฐุมธานีทีนี้มันเป็นรอย
หน้าบ้านหลังนี้เพื่อมาขอความช่วยเหลือ
ภาพกล้องวงจรปิดหน่อยไหมคะนี่ค่ะ อันนี้เจ้าของบ้านนะลูกศรเขียวๆเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะน้องเนี่ยมาแบบ ดูสิเดินมาหน้าบ้านหลังนี้ลูกศรสีแดงเนี่ยอายุสิบสองปีเองนะคะ
นี่เป็นบ้านอยู่ที่ตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคที่สระบุรีค่ะ
สักประมาณดูเวลาจากกล้องวงจรปิดนั้นเกือบสี่ทุ่มใช่ไหมสามทุ่มห้าสิบหกนาที
น้องมาเกาะอยู่ตรงหน้าประตูบ้านแล้วคนในบ้านออกมาดูก็เห็นว่า
เอามีเด็กผู้หญิงมายืนอยู่หน้าบ้านนี่นะเจ้าของบ้านคือคุณนพดลกิจวัฒน์เนี่ยนะ
บอกว่าตอนนั้นผมอยู่ในบ้านผมได้ยินเหมือนกับมีเสียงคนร้อง
ขอความช่วยเหลืออยู่หน้าบ้านผมก็เลยออกไปดู
เจอเด็กผู้หญิงคนนี้เกาะประตูหน้าบ้านอยู่ผมก็เลยถามหนูเป็นอะไรลูก
ปรากฏว่าน้องบอกว่าหนูอายุสิบสองค่ะหนูถูกกระทำชำราว
มาจากพื้นที่ตำบลบึงกาสามที่หนองเสือของปฐุมธานี
ซึ่งตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นรอยต่อพื้นที่รอยต่อ
น้องเสือของปฐุมเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อติดกับหนองแคร์สระบุรี
ทีนี้เจ้าของบ้านก็เลยพาน้องวัยสิบสองคนนี้
ไปแจ้งความที่สพนเสือของปฐุมนะคะ
เขาได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศมา
อยากให้ผมเนี่ย
พาไปที่โรงพักษพ.

เพื่อติดต่อญาติผู้ปกครองเขา

มันมันมันไม่ใช่คนเหมือนปกติมีความสุข
คนอมทุกข์มาเสียงสั่นๆ ทีนี้ก็เลยพาน้องเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.หนองเสือ ซึ่งทางผู้กำกับเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกธีรยุทธ์เสรีนนทชัยเนี่ยท่านก็บอกนะบอกว่าจากการสอบ
ส่วนเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วนะรู้ไปถึงคนก่อเหตุแล้วรู้ทั้งชื่อรู้ทั้งนามสกุลแล้วด้วยตอน นี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวอยู่นะคะส่วนน้องเนี่ยเดี๋ยวต้องไป เออ
ตรวจร่างกายว่าน้องก็มีร่องรอยการโดนกระทำชำราวมาจริงไหม
แล้วหลังจากนั้นจะมีการสอบปากคำทางฝั่งตัวน้องเอง

หลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามหาตัวผู้ก่อเหตุ